ยังอยู่ที่ภาคใต้ค่ะขยับขึ้นมาที่สุราษฎร์ธานี
ปฏิบัติการฟ้าสางชัยบุรีค่ะ
ทั้งตำรวจทหารได้สนที่กำลังกัน
ไปตรวจค้นพื้นที่เป้าหมาย สิบเอ็ด จุด
หมู่บ้านแห่งหนึ่งเพื่อกวาดล้างกลุ่มผู้มีอิทธิพลค่ะ
ตำรวจภูทรจังหวัดสุราธานีพร้อมตำรวจภูทรชัยบุรี
ส่วนที่กำลังทหารกองกำลังรักษาความสงบทัพภาคสี่จำนวนหนึ่งร้อยสี่สิบนาย
เข้าตรวจค้นพื้นที่เป้าหมาย สิบเอ็ด จุดนะคะ
ในพื้นที่หมู่ห้าตำบลไซทองอำเภอชัยบุรี
ที่เข้าข่ายเป็นผู้มีอิทธิพล
การตรวจค้นตามหมายค้นจำนวนเก้าจุด
ใช้มาตรา สี่สิบสี่ สองจุดค่ะ
ในสิบเอ็ดจุดมีหมายจับจากศาลจังหวัดเวียงสะในคดีกันโชคทรัพย์
และสามารถจับกลุ่มบุคคลตามหมายจับได้ทั้งหมดสี่คน
ส่วนที่เหลืออีกเจ็ดคนตรวจพบครอบครองอาวุธไม่ถูกต้อง

เนื่องมาจากมีการลักลอบเผารถแบ็คโฮ

ซึ่งเป็นรถของผู้ประกอบการรับซื้อไม้ยางพารา

ที่เข้ามารับซื้อยางพาราในพื้นที่แต่

ก็เกิดการกันโชคทรัพย์กันนำไปสู่การเผาทรัพย์สิน
เจ้าหน้าที่ก็เลยรวบรวมสำนวนออกหมายจับและหมายค้นเข้าปฏิบัติการนี้ค่ะ
ด้านตำรวจคอมมันโดกองปราบรามนำกำลังร่วมกับทหารและเจ้าหน้าที่
สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบรามยาเสพติด
รวมกว่า สองร้อย นาย เข้าตรวจค้นชุมชนเป้าหมายที่เกี่ยวข้องกับคดียาเสพติด
หนึ่งในนั้นคือที่ชุมชนเราะมาตุลอิสลามเขตประเวศพบยาบ้า ยี่สิบ เม็ด
ปืนไทยประดิษฐ์ปืนบีบีกันวิทยุสื่อสารมีด
ภายในบ้านของนายสุริยาสาท่าไม้แต่ไม่เจอตัวนายสุริยานะคะ
ส่วนอีกจุดค่ะที่บ้านของนายนัทพงศ์และนายอดีศักดิ์คนึงชอบ
ทั้งสองคนสารภาพว่าเป็นคนเสพยา
นายนัทพงศ์เนี่ยมีประวัติเคยถูกจับคดียาเสพติดเมื่อสองปีก่อน
การตรวจค้นในครั้งนี้เนื่องจากมีข้อมูลว่าพื้นที่แห่งนี้นะคะ
เป็นชุมชนที่แพร่ระบาดของยาเสพติดในกรุงเทพค่ะเจ้าหน้าที่ก็เลยกระจายกำลังไปตรวจค้นพื้นที่เป้าหมาย สิบสาม จุดนะคะไม่ว่าจะเป็นลาดกระบังประเวศสะพานสูงบึงกุ่มส่วนบุคคลที่ไม่เจอตัวเจ้าหน้าที่จะออกหมายจับต่อไปส่วนจุดอื่นๆที่เข้าตรวจค้นเบื้องต้นยังไม่พบสิ่งผิดกฎหมาย